ปัญหากระทบกระทั่งกันระหว่างเพื่อนบ้านมีให้เห็นบ่อยนะคะ
เครียดนะคะเวลาทะเลาะกับเพื่อนบ้านอะ หนักมาก
ซื้อบ้าน ทีเราก็ต้องอยู่ยาวๆเนอะไม่ใช่ทะเลาะกันปุ๊บครับ
ซื้อใหม่ย้ายใหม่มันไม่ได้ย้ายหนีกันง่ายไง
คราวนี้เป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ชนบุรีนะคะ
บ้านหลังนึงเขาบอกว่าเพื่อนบ้านเขาเนี่ยเปิดเพลงเสียงดังมาก
แล้วบ้านเขาคนที่เขาเดือดร้อนเนี่ยนะภรรยาเขาท้องแปดเดือน
เขาก็บอกโอ้โหมันข้างบ้านมันเสียงดังเกินไปจริง
เขาก็ไปเตือนว่าเบาเสียงหน่อยได้ไหม
พอไปเตือนปุ๊บโดนด่ากลับโดนด่ากลับไม่พอ
บ้านที่เปิดเพลงดังเขียนข้อความใส่กระดาษแล้วก็ไปแปะเอาไว้
บอกว่าเปิดเพลงดังแบบนี้มาเป็นสิบปีแล้ว
คุณเพิ่งย้ายมาก่อนย้ายทำไมไม่ดูก่อนว่าข้างบ้านเป็นยังไง

เนี่ยค่ะบ้านที่เขาได้รับความเดือดร้อน
เขาก็เลยโพสต์เรื่องราวนี้เอาไว้ในโลกโซเชียลนะคะ

คุณคิดว่าเสียงดังหรือไม่ครับ ลองฟังดู

เขาอยู่ในบ้านเขาเองแต่ได้ยินเสียงเพลงจากบ้านข้าง

แล้วเขาบอกว่าเดือดร้อนจริงนะเขาอยากจะพักผ่อน

แล้วต้องมานั่งทนข้างบ้านเปิดเพลงดังแบบนี้มันไม่ไหว
เขาก็เลยโพสต์คลิปนี้ในโลกโซเชียล

ทีนี้เขาบอกว่าเขาก็เคยไปเตือนนะคะ
บ้านที่เขาเดือดร้อนเนี่ยเคยไปเตือนบ้านที่เปิดเพลงดัง
ว่าเบาเสียงหน่อยพอไปเตือนปุ๊บถูกด่ากลับ
แล้วก็ท้าว่าไปแจ้งตำรวจสิเนี่ย
แล้วก็บอกด้วยว่าอยู่มาเป็นสิบปีไม่เคยมีปัญหากับใครเลยนะ

เขามีคลิปเพิ่มเติมเกี่ยวกับปัญหาที่เกิดขึ้นเรื่องเพลงดังนะคะ ครับ ด่ากรก็อยู่นี่ไง ก็ไปเลยไม่ต้องเสียเวลาโทรแจ้งพาไปบ้านตำรวจเลย น้องตำรวจหลังขามไม่ใช่เราอยากไปเดี๋ยวพาไปเนี่ย เออ ให้เขามาทำไมก็มาดิมาคุยหน้าบ้าน อ้าวตำรวจอยู่ซอยหกหนูบอกไงว่าตำรวจอยู่ซอยหก นะ ทำไมแล้ว ก็คุยกันดีๆ

บ้านที่เปิดเพลงดังก็คือเสียงผู้หญิงที่บอกให้ไปแจ้งตำรวจนะ
แล้วก็พ่อของผู้หญิงคนนี้เขาก็มาห้ามนะมาเตือน
มีแว้งกลับไปด่าพ่อด้วยอะด่าพ่อตัวเองอะ
ก็ฟังแล้วคงไม่มีใครอยากจะมีปัญหาด้วยหรอกครับ
คือความจริงแล้วเรื่องของเพื่อนบ้านกันเนี่ยนะ
ถ้าไม่เหลืออดจริงเนี่ยนะ ไม่มีใครอยากไปเตือนอยากไปบอกอยากไปว่าอะไรหรอก
จริงคือไม่มีใครอยากมีปัญหากับเพื่อนบ้าน

เนี่ยค่ะพอไปเตือนถูกด่ากลับมาแบบนี้นะ ด่ากลับไม่พอ
หลังจากนั้นเนี่ยบ้านที่เปิดเพลงดังนะเขาเขียนข้อความในกระดาษ
แล้วเอาไปติดเอาไว้บ้านข้างที่เขาบอกเขาเดือดร้อน

เขาเขียนเอาไว้ว่าขอโทษที่บ้านนี้เสียงดังคือเราก็เสียงดังปกติอยู่มาเป็นสิบปี
ไม่เคยมีปัญหากับใคร ถ้าคุณจะซื้อบ้านคุณไม่รู้หรอว่าควรดูเพื่อนบ้านก่อนซื้อ
ไม่ใช่ย้ายมาแต่มาไม่พอใจ ย้ายไปที่อื่นถ้ารำคาญ ไม่สนิทกูไม่สนจบ
แต่ว่าไอ้ที่ว่าไม่พอใจเนี่ยใช้คำว่าไม่ใช่ย้ายมาแต่แต่เผือกไม่พอใจเลยเนี่ย

ไปที่อื่นถ้ารำคาญไม่สนิทไม่สนจบฟังทุกวันทนไม่ได้ไปตายซะอะไรแบบนี้
แล้วก็บอกว่าทั้งหมู่บ้านรู้จักกูหมดแล้วก็ลงชื่อด้วยนะจ๊ะลงชื่อตัวเองว่าสายป่าน
โอ้โห แสดงว่าไม่ธรรมดานะคนนี้
คุณสายป่านคะเนี่ยก็ถึงขั้นบอกเพื่อนบ้านที่เขาไปเตือนว่าพ่อยังห้ามไม่ได้เลย

เนี่ยค่ะทีนี้พอมีปัญหาแบบนี้นะคะเจ้าของคลิปที่เขาโพสต์เอาไว้ว่าเขามีปัญหาเนี่ย
เพื่อนบ้านเปิดเพลงดังแบบนี้จะยังไงดีมันจะเอาข้อกฎหมายอะไรมาช่วยได้บ้างไหมนะคะ
เขาไปปรึกษาในเพจทนายอาสาว่าพอดีมีปัญหากับเพื่อนบ้านเรื่องเปิดเพลงเสียงดัง
พอเราบอกให้ลดเสียงลงหน่อยกลับมีข้อความด่าทอตามคลิปนี้
กรณีนี้เข้าข่ายหมินประมาทมาตรา สามสองแปด ไหมครับ
เพราะมีชาวบ้านเขาออกมาดูด้วย รบกวนขอความคิดเห็นหน่อยและขอบคุณพลังโซเชียลด้วยนะครับ
ก็ถามเรื่องข้อกฎหมายไปเลยในเพจ แล้วก็ถามคนในโลกโซเชียลในโลกออนไลน์ว่า ครับ
มีความคิดเห็นเป็นยังไงเขาจะไปแจ้งความจะทำยังไงได้บ้างไหมอะไรแบบนี้ค่ะ
มันเข้าข่ายก่อความเดือดร้อนรำคาญไหม
เนี่ยนักข่าวของเราก็เลยสอบถามเรื่องนี้นะคะ
คือนายสุริยะมีโสภะอายุ สามสิบหก ปี อยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่ตำบลบึงอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี
แล้วภรรยาท้องแปดเดือนอยู่ด้วยค่ะ
คุณสุริยะเล่าให้นักข่าวของเราฟังนะคะว่า
ตัดสินใจซื้อบ้านหลังนี้เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียว

แต่พบว่ามีผู้หญิงอายุประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ปีบ้านอยู่ติดกันเนี่ย

ภรรยาท้องอยู่ก็ไม่ได้พักผ่อน
ล่าสุดเมื่อวานนี้เลย ยี่สิบแปด พฤศจิกายน กลับจากทำธุระ
ข้างบ้านก็เปิดเพลงดังสนั่นเลย
เข้าไปเตือนไปพูดดีว่าเบาเสียงลงหน่อยได้ไหม
แต่ก็โดนด่ากลับมาแล้วก็มาเจอกระดาษแปะหน้าบ้านแบบนี้
ไล่ให้ไปอยู่ที่อื่นแปะเอาไว้หน้าบ้าน
คุณสุริยะบอกเครียดเลยนะเจอแบบนี้
เขาเปิดเพลงแต่ดังผมไปทำธุระเข้ามา
ผมก็เลยบอกว่าน้องลดเสียงลงหน่อย
ด้วยด้วยเสียงที่เพลงที่เขาเปิดดังผมก็เลยใช้เสียงที่ดังนิดนึง
ลดเสียงลงหน่อยวันนี้เขาก็ลดเสียงลง
แต่หลังจากนั้นคือเขาก็เขียนข้อความแปะไว้ที่ข้างรั้ว
คือพี่เตือนเขาแค่ครั้งเดียว ใช่ครับ แต่เขาก็เขียนเลย อ่า

เขาเปิดมานานยังเปิดมานานไหม อ๋อ

นานประมาณกี่วัน
ประมาณแหละครับมันมันก็ระบุช่วงที่เขาอยู่เขาจะเปิดตลอด
แล้วตอนที่เรามาอยู่เนี่ยเขาเขาเปิดหรือยัง

เรื่องแรกเปิดบ้างไม่เปิดบ้าง เปิดบ้างเปิดบ้าง

เราคุยกันไปแล้วครั้งหนึ่งพ่อเขาบอกเดี๋ยวเดี๋ยวคุยกับลูกเขา
เมื่อเช้านี้พ่อเขาก็โทรมาคุยกับลูกเขา
แต่ก็ไม่เป็นผลนะครับ

คือเราไม่อยากได้อยากให้มีปัญหาครับ
นายสุริยะก็บอกว่าหลังเกิดเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้ก็เข้าไปพูดคุยกับพ่อแม่ของคู่กรณีแล้วนะคะ
พ่อแม่ของสายป่าน ไปปรับความเข้าใจแล้วแต่ว่าสายป่านคนนี้ก็ยังเถียงเหมือนเดิม
คือเขาก็เถียงพ่อแม่ตัวเองเขาก็เถียงอะแล้วข้างบ้านจะเอาอยู่ไหมอะ
เขาก็กลัวนะคุณสุริยะเขาบอกเขากลัวนะเขาไม่อยากมีปัญหากับเพื่อนบ้านอย่างอยู่อย่างสงบอะ
ก็เลยเอาคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะแล้วก็เอาข้อความเหล่านี้ที่เขามาแปะเอาไว้หน้าบ้านเนี่ยไปลงบันทึกประจำวันเอา
เป็นหลักฐานที่สพนขามเพราะเขาก็กลัวไงว่าภรรยาจะไม่ปลอดภัยหรือเปล่า
ท้องแปดเดือนด้วยอะไรแบบเนี้ยกลัวว่าพอเป็นเรื่องเป็นราวเป็นข่าวแบบเนี้ย
เดี๋ยวพี่ส่งไปให้อันหนึ่ง สายป่านเขามาด่าคุณนะ
ก็จะได้ฟังได้แบบเต็มที่ไงไม่ต้องรบกวนใครด้วยนะ
จริงมันก่อให้เกิดความเดือดร้อนรำคาญอะนะคะ